สำหรับในช่วงแรกค่ะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ดาบตำรวจออกเวรดึกแล้วก็ขับรถกระบะกลับบ้านพัก
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางรถเสียหลักแหกโค้งไปชนกับเสาไฟ
เกาะกลางถนนจนทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกผ่านมาประสบเหตุ

ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้จากรายงานค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสอง

ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแหกโค้ง

ขณะเกิดเหตุพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกและคณะ
เพิ่งกลับจากแถลงข่าวจับบ่อนพนันออนไลน์
ผ่านมาประสบเหตุพอดีจึงรีบเข้าช่วยเหลือ
ภายในรถพบดาบตำรวจดำรงกุลฉิมสุดอายุ สี่สิบ ปี

จึงนำตัวออกมาด้านนอกและนำส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าดาบตำรวจดำรงกุล

หลังออกเวรกำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอแม่สอด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

กับเสาไฟเกาะกลางถนนอย่างจัง
ที่จังหวัดนครนายกกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มกลางถนน
สายสุวรรณสอนในเขตเทศบาลเมืองนครนายก
ทำให้นายจรลีบุญลีอายุ สามสิบเจ็ด ปีคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บ

ผู้บาดเจ็บระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถเก๋ง

แต่ไม่แน่ใจว่าถูกรถที่ขี่ตามหลังมา

ตอนที่เรามาเราจำรถได้ไหมลักษณะตอนเหตุการณ์
ว่าไม่ได้ชนนะฮะมันไม่ได้ชนข้างหน้าคือว่าผมจะหลบรถเก๋งข้างหน้าแต่ว่าผมไปโดนข้างหลัง

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุพบว่า
จากนั้นนายจรลีก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา

โดยไม่มีรถคันอื่นเฉียวชน

สามแยกไฟแดงบ้านวัดถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ตำบลเทพาลัยอำเภอคง
ทำให้เกลือที่บรรทุกมาตกบนถนน

เพื่อจะนำไปส่งที่จังหวัดสมุทรสงคราม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพลิกตะแคง

เพราะดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ถนนสายอุดรธานีสกลนคร

ที่เกิดเหตุพบศพชายนิรนาม

อายุยี่สิบสองปีคนขับรถเก๋งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถเก่งไปซื้อของที่ตลาด

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเหมือนชนกับอะไรบางอย่าง

พอลงมาดูก็พบชนคนเดินข้ามถนน
กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกเสียชีวิต